ถามคุณผู้ชมคุณบุ๊คก่อนคุณบุ๊คคุณผู้ชม
หนึ่งพันของคุณดิฉันบอกเลยว่าหนึ่งพันของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน

ใช่ค่ะแล้วหนึ่งพันบาทของคุณยายคนนี้
เขาครอบครัวลำบากยากจนเพิ่งจับแบงค์พันธุ์ตลอดหลายปีที่ผ่านมา
ใช่เป็น หนึ่งพัน บาทที่เป็นเงินติดตัวอยู่เนี่ย
เป็นแบงค์สุดท้ายที่มีอยู่ตอนนี้
ใช่แล้วมันปลิวอะมันปลิวไปยายอะกระโดดลงไป
เอ้าทั้งที่ยายว่ายน้ำไม่เป็นปลิวลงแม่น้ำคุณคะ
แล้วคุณดูนะคะเนี่ยคือหูพลเมืองดีชาวบ้านหน่วยกู้ภัยล่ะ
มาช่วยคุณยายกันวุ่นเลยอะเหตุการณ์นี้ยายอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ชื่อยายปรงยายปรงค่ะคันชัยโอ้เปียกปอนหมดเลยทั้งตัวค่ะ
เพราะอะไรยายกระโดดลงน้ำค่ะกระโดดลงไปหาเงินแบงค์พันธุ์ที่มันปลิวลงไปนั่นแหละค่ะ
ตรงนี้เป็นบริเวณท่าเทียบเรือดับเพลิงเทศบาลเมืองฉะเชิงเซานะคะ
พลเมืองดีพอเห็นยายกระโดดลงไปรีบลงไปช่วยเลยเพราะยายกำลังจะจมน้ำ
ยายเนี่ยเล่าให้เราฟังทั้งน้ำตาพูดไปร้องไห้ไปโอ้ยหลานเอ้ย
ยายเนี่ยยากจนเงินแบงค์พันธุ์ยายได้มาจากไหนรู้ไหม
มีอาจารย์คนหนึ่งเขาสงสารเขาก็จ้างวานให้ยายไปทำงานนิดหน่อย
เสร็จแล้วเขาก็ให้ค่าจ้างมาหนึ่งพันตอนนั้นยายกำลังจะไปซื้อข้าวสาร
พวกของกินของใช้น้ำมันพืชอะไรต่างมาไว้ประทังชีวิต
เงินมันปลิวตกแม่น้ำตอนก้มทิ้งขยะ ปลิวจากไหนรู้ไหมคือกระเป๋าเสื้อเนี่ย
กระเป๋าเสื้อของคุณยายเดี๋ยวคุณยายชี้ให้ดูนะมัน ยายเก็บไว้ในนั้น
ปลิวพอดีตอนยายก้มลงไป แล้วมันตกไปคาอยู่กองผักตบชวา ใช่
ยายก็ทำท่าให้ดูนะยายพยายามเอาไม้เขียแต่มันไม่ขึ้นมาสักที
ก็เลยกระโดดลงน้ำทันทีลืมคิดถึงชีวิตเลย
เพราะเงินเนี่ยมันต้องประทังชีวิตต่อ ใช่เงินก็สำคัญ
แต่ก็ลืมไปว่าตัวเองว่ายน้ำไม่เป็นอ้าวฟังยายหน่อยค่ะ
หล่นหล่นไปเท่าไหร่ป้า พันหนึ่ง นี่เรื่องจริงเห็นเลย
ลอยไปเขาก็มีไม้อะ มีไม้อะ เอาไม้
เคลียร์ตังค์มันก็จมไปเลย

เขาเอาแบงค์พันธุ์มาให้ยายนะยายจะใช้ประทังชีวิตตลอดไป
โอ้โหนี่หยิบแบงค์พันธุ์ได้แบงค์พันธุ์มาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงดัน

คุณผู้ชมคะเราตามเรื่องนี้ให้ยายบอกด้วยนะ
เมื่อก่อนเนี่ยยายเคยทำงานที่โรงหนังเป็นพนักงานขายตั๋ว

โชคดีเจ้าของเขายังให้อยู่พักอาศัยฟรีนะคะ
ที่สำคัญนะชีวิตของยายน่าสงสารนะคุณบุ๊ค
เพราะว่ามีลูกชายสองคนลูกชายคนเล็กในพิการทางสมอง

ค่ะส่วนลูกอีกคนนึงเนี่ยเขาก็มีภรรยาแล้วยายก็มีหลานชายด้วย

รายได้ก็มีแค่เบี้ยผู้สูงอายุเดือนละหกร้อยบาท

เลี้ยงดูแลลูกชายที่ป่วยพิการ
กลายเป็นพอข่าวยายปรากฏออกไป

ก็มีคนเอาเงินห้าร้อยบาทมาช่วยยายค่ะ
ให้ยายเอาไปซื้อข้าวสารแทนนะคะ
นี่แหละค่ะ แบงค์พันที่หายไปเพราะสรุปแบงค์พันมันจมน้ำไปแล้วนะ ใช่

เห็นไหมทีมข่าวก็ไปช่วยเหมือนกัน
ทีมข่าวตามคุณยายไปดูถึงในห้อง
คือโรงหนังเนี่ยคุณคือเจ๊งไปแล้ว
แต่ว่าเจ้าของโรงหนังยังให้ยายพักอาศัยอยู่ได้นะครับ
ืบหน้าล่าสุดนะคุณเรื่องนี้ก็ถึงหน่วยงานแล้วนะครับ
เราก็พยายามประสานหน่วยงานว่าจะช่วยเหลือคุณยายยังไง
ทางเหล่ากาชาติจังหวัดฉะเชิงเซาเนี่ย
จะไปช่วยเหลือครอบครัวของคุณยายปรงต่อไป

เรื่องราวนี้ดราม่าชีวิตดราม่าจริงนะ
ถึงบอกว่าจริงนะเงินแต่ละบาทของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะคะ